ต่อเนื่องนะคะพาไปที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ที่นี่วินรถจักรยานยนต์ไปพบศพ

พบศพไม่เท่าไหร่ประเด็นที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือ
ศพที่พบเนี่ยนะคะเขาเป็นหัวคะแนนของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลบางเสาธงค่ะ
โดยตำรวจภูทรสถานีตำรวจภูทรบางเสาทง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู
ก็เข้าตรวจสอบสภาพศพของนายอนันต์เผือกแพ่ววัยประมาณห้าสิบปีนะคะ
ศพของนายอนันต์ถูกพบหมกอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
ภายในซอยข้างร้านจำหน่ายเหล็กรูปภัณฑ์ริมถนนเทพารักษ์ขาเข้า

ตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่พบบาดแผลใด
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
สอบถามในเรียนเกรดสุภะคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ผู้พบศพคนแรกเล่าให้ฟังบอกว่า
แวะมาข้างทางคือจะแวะมาทำธุระ

ปรากฏว่าได้กลิ่นตุ
ก็เลยลองมองหาที่มาของกลิ่นก็มาเจอศพนี่แหละค่ะ ครับได้กลิ่นเหม็นแล้วก็เลยไปชะโงก ดู ก่อนหน้านั้น มีความผิดปกติอะไรไหมครับ ไม่มีปกติ ทุกอย่าง แล้วเราไปคือสภาพตอนแรกก็คือหญ้ามันปิดหมดเลยใช่ไหมก็ไม่มีครับ ครับ ครับ ปิด หมดเลยครับเห็นแต่รองเท้าหลังกลับ แล้วทีนี้พอชะโงกดูเห็นเป็นกางเกงยีนอ้าวไม่ใช่แล้วคนตาย

ที่เป็นประเด็นที่หลายคนพูดคุยจับจ้องกัน
ของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลบางเสาธงค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเจ้าหน้าที่เองยังไม่ได้ยืนยัน
แล้วก็ระบุนะคะว่าสาเหตุถูกฆาตกรรม
แล้วนำศพมาอำพรางในที่เกิดเหตุหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่เบื้องต้นก็มีการลงบันทึกประจำวันแล้วก็ส่งศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ